ไปต่อกันที่อีกหนึ่งซุปตาดีกว่าคุณคนนี้ คุณแม่

นานทีนะคุณผู้ชมจะได้เห็นคุณแม่ปรี๊ดแตก
บอกว่าอดรนทนไม่ไหวแล้วกับนักเลงคีย์บอร์ด
และคราวนี้ค่ะคุณแม่บอกเอาจริงด้วยเอาให้ถึงที่สุดค่ะ
หลังโดนเกรียนคีย์บอร์ดถล่มอินสตาแกรมด้วยถ้อยคำหยาบคาย จนทำเอานางเอกดังสุดทน ส่งตัวแทนไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ ที่สน.พหลโยธินเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนกับนักเลงคีย์บอร์ดคนเดิมจะไม่สะทกสะท้าน และยังคงตามราวีไม่เลิก ล่าสุดอั้มก็อัปเดตความคืบหน้าหลังจากแจ้งความเอาไว้

เรียกตัวแทนของเธอไปให้ปากคำเพิ่มเติมเร็วนี้ค่ะ
นอกจากนั้นนางเอกซุปตายังเผยถึงสาเหตุที่ทำให้ต้องโรแจ้งความ
เนื่องจากว่าไม่พอใจที่ถูกกล่าวหาว่าขับรถชนคนตาย
หากจะด่าจะว่าก็ควรจะรู้ขอบเขต
ส่วนประเด็นที่ถูกขู่ฆ่านั้นก็ไม่ได้กังวลหรือหวาดกลัว
เพราะเชื่อว่าไม่สามารถเข้าถึงตัวได้อย่างแน่นอนค่ะ

ตำรวจก็บอกว่าพรุ่งนี้จะ เรียกตัวแทน
อ้ำอะค่ะสอบปากคำเพิ่ม
แจ้งไปห้าคนแต่เชื่อมั่นว่าคนเดียวกันหมดเลย
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำ

ก็ไม่ได้สนใจอะไรคืออย่าด่าแรงมาก

อ้ำเข้าใจนะด่าดาราเนี่ยด่าได้
ไม่ชอบหน้าเกลียดหน้ายาว
หน้า อีเถิกนู่นนี่

แต่ถ้ามาบอกว่าเราขับรถชนตายสามศพ

อ้าวเฮ้ยจริงหรือเปล่าแล้วอ้ำปิดข่าวเหรอ
มันทำจริงแน่เลยแล้วก็ใช้เงินปิดหรือเปล่า
อะถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาทำยังไงอ้ำต้องแบบ

เรื่องถึงตัวที่ขู่ฆ่าเนี่ย

คือถ้ามันยากอะค่ะ

แต่คืออยากให้เป็นบทเรียนอยากให้แบบ
เป็นตัวอย่างให้กับคนที่นักเลงคีย์บอร์ด
เพราะว่านึกอยากจะพิมพ์อะไรก็ได้นึกอยากจะด่าใครก็ได้อะไรอย่างนี้
อยากให้มันมีแบบจริงอย่างนี้

ป้องก็คือมาว่ามาถล่มเขา อืม

นี่เป็นซัพพอร์ตเชียร์คุณอ้ำอย่างเต็มที่เลยนะ
แบบนี้ต้องถือว่าเป็นคดีตัวอย่าง อยากให้ดาราทุกๆคนที่โดนกระทำแบบนี้ถูกต้อง
นิ่งนอนใจอย่าคิดว่าเออปล่อยผ่านผ่านไปแล้วเดี๋ยวก็คงจบกัน
แบบนี้มันนิสัยเสียคุณผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรอะ
นักเลงคีย์บอร์ดดีแต่มือดีแต่ปากอยู่หลังคอมหลังจอง
ใช่คุณแต่ก็เข้าใจคุณอ้ำนะที่เขาโกรธขนาดนี้
เพราะว่าอะไรเพราะว่านักเลงคีย์บอร์ดคนนั้นเนี่ยเขาใช้ถ้อยคำใช้คอมเมนต์เนี่ยที่ไม่สุภาพ

คำหยาบเลยนั่นแหละนะคะก็ถือว่าเป็นอีกคดีนี้เป็นคดีตัวอย่างแล้วกันนะคะ